ข่าวนี้คุณหนุ่มไม่ยอมอ่านนะฮะ

เป็นลูกน้องคนสนิทเนี่ยไปถล่ม

นายเสกสรรสุขพิมัยหรือว่าเสกโลโซนักร้อง
และนายสหชาติภูลศรีลูกน้องคนสนิท
พร้อมด้วยนางวิพากรสายแสงทิมหรือว่าการภรรยาที่หย่ากันไปแล้วเนี่ยนะฮะ
เดินทางมายังสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
ตามที่สารนัดไกล่เกลี่ยที่อายการยื่นฟ้องทั้งคู่
ในฐานความผิดร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้บาดเจ็บสาหัส
และข่มขู่ผู้อื่นให้เกิดความกลัว
ทั้งนี้วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเวลากลางคืนนู้นนะที่เกิดที่เกิดเหตุนั่นนะฮะ
ร่วมกันทำร้ายนางสาวชนกชนบุญเพ็งหรือว่าทอมบี
เพื่อนสาวคนสนิทนางวิพากรหรือว่าคุณการเนี่ยนะคะจนบาดเจ็บสาหัส
และยังทำร้ายนางวิลงนางสาววิลงรองสายแสงทิมน้องสาวของคุณการได้รับบาดเจ็บด้วย
เหตุเกิดบริเวณร้านอาหารย่านเรียบด่วนรามอินทาอาจนรงค์นะครับ
หลังไก่เกลียดสี่ชั่วโมงเลยนะคุณสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
เสกโลโซอันนี้ขีดเส้นใต้นะคะ
พร้อมด้วยนางวิพากรอดีตภรรยาควงคู่กันลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม นะ อืม
เราก็รายการเราก็เพิ่งอ่านข่าวตีกันไปตอนนี้ดีกันแล้ว

เสกโลโซเปิดเผยว่าการไก่เกลี่ยในวันนี้จบลงด้วยดี
โดยมีนางวิพากรอดีตภรรยาเป็นคนกลางช่วยเจรจากลายเกลี่ย
และยอมรับสารภาพและยอมชดใช้เงินให้ในจำนวนห้าแสนบาท
ส่วนของคดีอาญานั้นสารนัดให้มาฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเจ็ด
พฤศจิกายนนี้ปลายปีไปเลยนะฮะ

ยาทำร้ายร่างกายก็มาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
แต่เรื่องของสามีภรรยานะเขาถึงเตือนว่าอย่าไปยุ่งไง

พอเขาดีกันแล้วเราก็เอา

มันทะเลาะกันมันชอบมาปรึกษาเราไง

ผู้หญิงด้วยกันจะเออฟังฟังแต่ผู้ชาย

เลิกกับมันเลยเพื่อนผู้ชายฉันหอนทั้งคืนเลยเพราะผัวเมียไปดีกัน ไปด่าผัวเขาซะ ยับเลยห้าแสน ดีกันแล้ว แต่ สรุปว่าเขายอมจ่ายเงิน ห้าแสนบาท
นี่คือค่าเสียหาย ไอ้ อันนี้แพ่งแพ่งคือเรียกค่าเสียหาย เราก็ไม่ ต้องขึ้นศาลก็จ่ายกันหน้าศาลไปเลย ไกลเกลี่ย จบแต่ว่า ทำร้ายร่างกายเนี่ย อืม แพ่งแพ่ง อืม อืม ก็ จบเลย จ่ายแล้ว จบแพ่งอาญา

ใช่ไหม นอกจากเขาจะถอนฟ้องใช่ไหม ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น อันนี้ขึ้นมาถึงขั้นศาลแล้วถอนไม่ได้ ไม่ได้
ลงลากเข้าไปแล้ว ถอนไม่ได้ โอ้โห ทำไมคุณรู้อะ

ไม่โดนฉันไม่มีเรื่องกับใคร

ไม่ตายอยู่ยงคงกระพัน อ่านต่อ อ่านต่อ

น้องปอยตีชดาปัดเรื่องเยอะเมินคน
เขาบอกว่าเป็นคนไม่ติดดินเอาเป็นง่ายว่า อ๋อเดี๋ยวนี้เขาดัง

ปอยก็เลยบอกว่าปอยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
บอกว่าถ้าที่ฮ่องกงเราไม่มีปัญหา

แต่ว่าถ้าเป็นเมืองไทยแล้วมันกันเอง

ปอยเองก็ไม่ได้ทำงานอย่างเดียว อ่าอ่า
ไม่แน่ใจว่าตอนไหนที่ไม่เห็นไปเป็นอย่างนั้น
ใช่ เขาบอกว่าถ้าที่ฮ่องกงนะคะ ที่ฮ่องกงยังไง แต่ที่ฮ่องกงละปอย strict มากค่ะ
ที่เมืองไทยแล้วก็ปอย นี่มันเสียงยายแล้ว ไม่ใช่ปอย สวยจริงลูก โอเคอันดีๆอันดีๆ สวยมาก สวยมากนะคะ นี่ จริงสวยจริงสวย สวย สวยเลยแหละ ใจเย็น จริง
เขาบอกว่าที่ฮ่องกงเนี่ยนะคะก็คือแปดชั่วโมงก็คือแปดชั่วโมงเป็น มาตรฐานของ บริษัทที่ปล่อยไทม์ที่นั่นอ๋อเวลาทำงาน
แต่ถ้าเป็นเมืองไทยอะไรก็ได้งานที่เมืองไทยตั้งใจอ่านแล้วนะเ ขาบอกว่างานที่เมืองไทยอะบอกว่า อืมอืมถือให้ไหม ถือให้ไหม วันหลังทำมาตัวใหญ่ๆหน่อยแซ่ งานที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขาหาว่าปอย
เนี่ยเรื่องเยอะอาหารก็ต้องดีห้องแอร์ก็ต้องอยู่นี่อันนี้ปอยบอกว่า
ไม่จริง อันนี้เขาวงเล็บว่าเสียงสูงนะคะ เราเนี่ยอยู่ห้องเดียวได้หมดทุก
คนค่ะ มองกันแบบนี้นะคะ ก็อย่ามาสงสัยนะคะปอยทำตัวปกติค่ะ เราตอบไปว่าไม่

จริงนะคะ คน เข้าใจว่า ให้เข้าใจ ปอยให้ถูกด้วยอย่าเครียดสบายมากยิ้มปอยยิ้มแห่แห่ค่ะ ไม่เป็นไร เช้าเช้าก็ค่อยมียิ้มยังไงว่าแห่แห่ อืมอืม ปลอยปลอยว่ะปลอยคิดว่าจะเลือกรับงานมากขึ้นน้ำลาย อะ อ่า
ระยะเวลามันเลยสั้นแต่ที่เมืองไทยปอยต้องทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์
มันก็เลยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตไปเลย
แต่ปอยก็เลิฟเมืองไทยเพราะอาหารไทยเลิศมาก

และที่ฮ่องกงนะคะดาราจะดังขนาดไหนก็เข้ากล่องเหมือนกัน